เดี๋ยวดูคดีนี้ต่อหน่อยกันแล้วกันนะครับคดีที่ช่างชายเนี่ยไปทำร้ายลูกเขยจนเสียชีวิต
หนีไปหลายวันเมื่อวานมามอบตัววันนี้ถูกคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับ
ท่านผู้ชมครับ ช่างชายนี่ฮะ วันนี้ มาที่ปทุมธานีแล้วนะฮะ
เมื่อวานนี้ไปมอบตัวที่พิจิตรที่บ้านเกิดหลังจากก่อเหตุเอาไว้ที่บ้านพักคนงานที่เป็นร้านเฟอร์นิเจอร์ที่ปทุมธานี
แล้วก็หนีไปที่พิจิตรนะฮะ ตำรวจที่พิจิตรก็ส่งตัวต่อมาที่สภ.สามโคกเจ้าของคดีนะครับ
นายสมชายจาดมีหรือว่าช่างชายวัยสี่สิบห้าปี ที่ใช้มีดอิโต้ฟันลูกเขยคือนายประเสริฐพันเอกหรือว่าในไก่วัยยี่สิบแปดปี
เสียชีวิตที่บ้านพักคนงานตามภาพในกล้องวงจรปิด

เป็นจุดที่ผู้ต้องหาคือช่างชาย

กำลังนั่งดื่มกินกันอยู่ นะฮะ ค่ะ

ก็กินแอลกอฮอลเครื่องดื่มแอลกอฮอลอะไรก็ว่ากันไป

กับในไก่ลูกเขย
แล้วในไก่ก็เดินเข้าไปในห้องพัก
จากนั้นช่างชายบอกไปหยิบค้อนเหล็ก

เป็นจุดที่ช่างชาย

ชกต่อยกันมีปากเสียงกัน
นะก่อนที่

เอามาทุบฝากระโปรงรถกระบะของ
ผู้ต้องหาจนเป็นรอยบุบ

เป็นจุดรถกระบะของผู้ต้องหา

นี่ฮะท่านผู้ชมครับเขาบอกพอมันบุบ

มาฟาดมาทุบเข้าไปเนี่ย

เปิดประตูฝั่งคนขับรถกระบะ

เขาบอกเขาซ่อนมีดด้ามยาวเอาไว้

เข้าไหล่เข้าใบหน้าเข้าศีรษะ

เขาบอกว่าอย่างนี้นะครับไปหยิบอาวุธมาจากตรงนี้

ไล่ฟันไป จนใน
ไก่ลูกเขยเนี่ยเขาไปล้มลง

ยังได้ใช้มีดเนี่ยไปฟันต่ออีกนะฮะ
ฟันเข้าศีรษะเขาจนเขาเสียชีวิต

น้องเขยของเจ้าของร้านขายเฟอร์นิเจอร์นะฮะ

แต่นี่เป็นทำแผนช่วงที่ไปฟันเขาต่อนะครับ

ที่ขับพาลูกกับเมียเนี่ย

เมียของตัวเองแล้วก็ลูกสาวที่เป็น

พาหนีไปจากร้านเฟอร์นิเจอร์ตรงนี้

แล้วก็ทิ้งลูกทิ้งเมียทิ้งรถอะไรไว้ที่นั่น

ก็ไปจนถึงนู่นที่จังหวัดพิจิตร

ทางแม่เขาขอให้มอบตัวนะฮะ

คือเขาสารภาพว่าเขาลงมือก่อเหตุจริงนะ

แล้วก็ทำคนเดียวตามภาพในกล้องวงจรปิด

คุณชมพู่สรรพัฒน์ได้คุยกับ

สอบสวนอะไรเนี่ยนะครับแล้ววันนี้เนี่ย
ช่างชายเนี่ยเขาอ้างกับเราว่าอย่างนี้นะครับ

ชนวนการก่อเหตุความจริงมันเกิดจากการพูดล้อเล่นเขาเนี่ย
บอกกับในไก่ลูกเขย บอกว่าถ้าเลี้ยงลูกสาวเขาไม่ได้เขาจะขอลูกเขาคืนนะ แต่ในไก่ลูกเขยเนี่ยไม่พอใจ โมโห

หมดความอดทนขาดสติ
แล้วก็ไปเอามีดที่เก็บเอาไว้ในรถเนี่ย

ช่างชายเนี่ยอ้างว่าที่ผ่านมา

เคยพูดจาข่มขู่ตัวเขากับครอบครัว

แล้วก็ยอมรับว่าหลังก่อเหตุเนี่ยไปไหว้ขอร้อง

อยากจะมีเวลาในการขับรถไป
ส่งลูกกับส่งภรรยาที่บ้าน

แล้วก็หนีด้วยการโบกรถไปเรื่อย

นอนตามสาราริมทางบ้าง

มีเงินสดติดตัวอยู่
เขาบอกเขาไม่มีโทรศัพท์ติดต่อใครเลยนะ
จนกระทั่งไปถึงจังหวัดพิจิตร

ไปถึงที่บ้านที่พิจิตรเป็นบ้านแม่เนี่ย

ยืนยันว่าไม่มีเจตนา

แต่ต้องการปกป้องชีวิตคนในครอบครัว

ลูกสาวพ่อถ้าเลี้ยงไม่ได้ก็ส่งคืนพ่อนะ
พูดเล่นและยังหัวเราะกันอยู่เลยแล้วเขา

บอกพ่อกับแม่เขาด้วยว่า

แต่ว่าซึ่งลูกชายเขาไม่ยอม

คือไม่ยอมหยุดที่พยายามที่จะมีเรื่อง
ถ้าเป็นคุณคุณก็ต้องทำเหมือนผมเหมือนกันเขาเคยพูด
ถ้ามีเรื่องมีอะไรเนี่ย เดี๋ยวกูจะฆ่าให้หมดเลยฆ่าล้างโคตรเลย

อืม เขาเคยจะฆ่าพี่หรือจะทำร้าย ยังไง ใช่เคยเขาเคยไล่เอามีดไล่แทงผม
พลโนตรีชุมพลชาญชนะโยธินผู้มังคับการตำรวจภูทรจังหวัดปฐุมธานี
บอกว่าผู้ต้องหาให้การว่าผู้ตายเนี่ยเป็นลูกเขยวันเกิดเหตุ
มีการดื่มเหล้ามีปากเสียงกันนะครับแล้วก็บอกว่าทนไม่ไหว
โมโหที่ ผู้ตายมาบีบคอลูกชายวัยห้าขวบของเขา
มาใช้ค้อนเนี่ยทุบรถของเขานะครับก็เลยใช้มีดเนี่ยทำร้ายจนเสียชีวิต
ตามภาพในกล้องวงจรปิดค่ะแต่ทีนี้การก่อเหตุของช่างชาย
ว่านายสมชายผู้ต้องหาถ้าไปดูคดีความเก่าเนี่ย
ก็เคยมีคดีนะฮะแต่เป็นคดีลักทรัพย์นะครับในพื้นที่สากเหล็กพิจิตร
บ้านพ่อบ้านแม่ของเขานั่นแหละ ตอนนั้นถูกจำคุกปีครึ่งนะ
พ้นโทษออกมาก็เนี่ยแหละฮะมาก่อเหตุล่าสุดก็คือ
ฆ่าคนตายเลยทีนี้นะทำร้ายลูกเขยจนเสียชีวิตที่สามโคกปฐุมธานี
ค่ะ คุณผู้ชมคะทีนี้ค่ะพอทำแผนประกอบคำรับสารภาพเสร็จเนี่ยนะคะ
ทีมข่าวของเราก็ไปคุยกับนายธรรมนูลน้องเขยเจ้าของร้านนะคะ
เขาก็บอกว่าโล่งใจเลยนะที่สุดท้ายผู้ต้องหาก็ยอมเข้ามอบตัว
เจ้าหน้าที่ก็จับกลุ่มแล้วก็เข้าสู่กระบวนการทางกฎหมาย
คือนายธรรมนูลบอกว่าตอนที่ยังจับตัวไม่ได้เนี่ยเขาก็กังวลนะ
ก็กลัวว่าจะถูกทำร้ายกลัวไปหมดอะ
ทีนี้ค่ะเขาบอกเลยว่าไอ้ภาพความรุนแรงที่มันเกิดขึ้นอะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันติดตาฝังใจเขามาก
วินาทีที่ผู้ต้องหาเอามีดฟันในไก่จนเสียชีวิตอย่างโหดเยี่ยมเนี่ยมันฝังใจเขา
เขาก็เลยบอกแบบนี้นะคะหลังจากนี้ไปทางร้านเฟอร์นิเจอร์
ยุติการจ้างงานคนในครอบครัวของช่างชายทั้งหมดค่ะ
ไม่จ้างใครแล้วเลยไม่อยากให้เกิดปัญหาแบบนี้ขึ้นอีก
ก็เดี๋ยวรอครอบครัวของช่างชายมาขนข้าวขนของออกไปทั้งหมด
แล้วก็จะมีการทำบุญอะไรกันที่บ้านตรงนี้ด้วยนะคะ มันก็ยังมีภาพติดตาอยู่มันก็ยังนั่นอยู่ครับ ครอบครัวของผู้ก่อเหตุทั้งหมดผู้ต้องหาทั้งหมดนี้เราก็หลังจากนี้ก็ไม่แจ้งไม่จ้างงานอะไรอย่างนี้แล้วใช่ไหมคะ อ๋อคงไม่กล้าแล้วครับ ก็อยากให้แก จิตใจสงบลงบ้าง
ลงบ้างเห็นชีวิตของคนอื่นมีค่าบ้าง ด้านน้องสาวเจ้าของร้านเฟอร์นิเจอร์นางพนินทรอายุ
เธอบอกว่าเธอนี่แหละที่ช่างชายเดินมาพูดว่าอย่าไปแจ้งตำรวจ
เดินมาที่ประตูหลังร้านอะหลังจากไปก่อเหตุเสร็จอะ

ใช่ค่ะบอกเธอเนี่ยโอ้โหช่างชายเดินบอกเลยว่าอย่าไปแจ้งตำรวจอย่าไปแจ้งตำรวจ
เธอบอกว่าคือเคยบอกพี่สาวที่เป็นเจ้าของร้านน่ะนะคะ
ยอมรับเลยว่าเคยบอกว่าอยากเลิกจ้างช่างชาย
รู้สึกว่าช่างชายเขาไม่ใช่คนดีสักเท่าไหร่
มีนิสัยลักเล็กขโมยน้อยชอบหยิบฉวยของออกไปจากร้านแล้วก็เอาไปขาย
บอกว่าที่ผ่านมาเธอรู้แต่เธอไม่เอาผิด
เพราะสงสารครอบครัวของช่างชายเขาก็ยากจนมีเด็กเล็กอะไรแบบนี้ค่ะ
เบื้องต้นพี่สาวให้เงินสามพัน
กับทางครอบครัวช่างชายอะนะมันก็เป็นเงินค่าแรงที่ทำงานไปแล้ว
แต่ว่ายังไม่ได้เงินอะก็ให้เงินไปแล้วก็ให้ขนข้าวขนของออกไปเลยนะคะอืม
ถ้าเขาเอาก็เรามองกล้องก็ไม่เห็นหรอก
แต่ก่อนก็เห็นอยู่แต่พอแกมาสักแป๊บหนึ่งแฟนก็ไปหาดู
แต่เราก็ไม่เห็นหรอกเวลาเขาขโมยอะ

ก็บอกพี่สาวอยู่นะว่านี่แกเป็นคนไม่ดีนะขี้ขโมยด้วยนะ
พี่สาวเขาบอกก็รู้อยู่แต่แฟนพี่สาวเขายังอยากจะ

ใช่อยากจ้างให้งานเขาเรื่อยอย่างนี้
พี่สาวเขาก็สงสารสงสารเด็ก
เขาบอกว่าเขาไม่มีจะกินไปอยู่โน่นก็อดอดอยาก

หลังจากที่ช่างชายไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพเสร็จนะคะ
ภรรยาของช่างชายพี่สาวลูกสาวลูกชายหลานก็ไปเยี่ยม
ก็ซื้อข้าวกล่องข้าวผัดซื้อน้ำอะไรไปเยี่ยมกันนะคะ
คือพอตำรวจสอบปากคำเพิ่มเติมแล้วเนี่ย
ก็ได้มีการวีดีโอคอนเฟอร์เนส์ฝากขังช่างชายผู้ต้องหาตามหมายจับ

ตำรวจสพสามโคกก็นำตัวช่างชายส่งเรือนจำจังหวัดปทุมธานี
ครอบครัวก็มายืนให้กำลังใจ
ภรรยาลูกหลานก็เก็บของออกจากรถกระบะ
กลับบ้านพักที่สามพรานนครปฐม
ภรรยาของช่างชายบอกว่าอยากจะขอประกันตัวสามีแต่ไม่มีเงิน

ก็บอกกับสามีแค่ว่าอดทนนะอดทน
หวังว่าจะได้ออกมาใช้ชีวิตร่วมกันอีก
หลังจากนี้เธอก็ต้องเป็นเสาหลักของครอบครัวแทนสามี
ก็ต้องหาเงินมาเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานต่อ

ไม่มีหลักทรัพย์ไม่มีอะไรสักอย่างเลย
แล้วได้คุยให้กำลังใจกับสามียังไงบ้าง?
ก็ให้สู้อดทนไว้เดี๋ยวก็ได้ออกค่ะ
ก็ต้องเป็นเสาหลักครอบครัวแทนเขา หางานทำ หาเงินให้
ลูกให้หลานกิน
คือที่พิจิตรเนี่ยพ่อกับแม่ของช่างชาย
เมื่อวานนี้ที่ทางช่างชายเขาไปกราบเท้าก่อนจะมอบตัวนะฮะ
วันนี้ทีมข่าวของเราไปคุยกับ
พ่อกับแม่ของช่างชายเนี่ยวันนี้ก็นี่ฮะ
พ่อก็ไม่ค่อยแข็งแรงนะแม่ก็อายุเยอะแล้ว
บอกก็ดีใจนั่นแหละที่ลูกชายยอมมอบตัว
แต่ตอนนี้ก็เป็นห่วงนั่นแหละนะเป็นห่วงตามภาษาพ่อแม่
ถ้ามีบุญวาสนาจริงก็คงจะได้เห็นหน้าลูกอีกสักครั้งหนึ่ง
แต่ก็ไม่รู้ว่าถึงวันนั้นเนี่ยพ่อกับแม่จะยังอยู่หรือเปล่า นะไม่รู้ลูกจะติดคุกกี่ปี ค่ะ กังวลว่าลูกชายเขาจะตัดสินยังไงยังไงอย่างนี้แหละกลัวเขาจะเขาจะรังแกลูกไหม เขา
ไปอยู่ในนั้นแล้วเขาจะทำอะไรลูกเราไหม ก็กลัวไปต่างๆนานานั่นแหละก็ว่าหากว่าหนีไปอย่างนั้นเราก็ไม่ได้เจอกันนะ หากนั่นไปอย่างนี้เราก็จะได้เห็นหน้ากันมั่ง สักวันมีโอกาสก็จะได้ไปเยี่ยมไปยามได้มั่งให้เขาไป
อยู่ให้สบายดี ไม่ต้องเป็นห่วงพ่อแม่
นี่นะฮะแต่ว่าทางฝั่งของ พ่อแม่ครอบครัวของในไก่ลูกเขยช่างชายที่เสียชีวิตเนี่ย
ฝั่งนั้นเขาบอกโอ้โหฝั่งนั้นเขาก็ไม่มีโอกาสได้เจอกันอีกแล้วนะฮะ

คือจุดแถวสวนมะม่วงแถวบ้านแม่ของช่างชายผู้ต้องหาเนี่ย
ตำรวจคาดว่าตอนที่หนีมาอาจจะมาหลบอยู่แถวนี้ด้วยนะครับ
คือมันก็จะมีพวกขวดน้ำพลาสติกอะไรอยู่บ้างนะครับ
นี่ฮะป่ารกทึบทีเดียวนะครับแต่ไม่รู้เขาจะอยู่จุดไหนบ้างนะนะฮะ
น้าชายของช่างชายที่ช่างชายเขาขอให้ช่วยพาไปมอบตัวกับตำรวจเนี่ยบอกว่า
หลานเนี่ยเดินมาหามาถึงมากอดแล้วร้องไห้
บอกอยากจะกราบพ่อกับแม่ก่อนจะไปมอบตัว
น้าเขาก็เลยพาไปกราบพ่อกับแม่แล้วก็ติดต่อผู้ใหญ่บ้านให้พาไปมอบตัว
เขาเดินมาจากทางนี้นะเดินเข้ามา เดินมาคนเดียวเลย
คนเดียวก็เอามาไงนะตกใจเลย

เขาบอกว่าบอกว่าผมจะมาหาแม่แล้วอยากจะมามอบตัว
เลยผมก็โทร
ปรึกษาไอ้ผู้ใหญ่ ให้เอาไปมอบตัวที่โน่น
จะเอาเอาไปตำรวจมาว่าอึกคลึกไป
แต่ตอนนั้นคือเราตกใจเพราะเรารู้แล้วเขารู้

ไม่อยากให้แม่บอกว่าไหนจะติดคุกก็ขอให้กลับ
ตีนพ่อแม่สักครั้งนะ อืม อะคุณผู้ชมคะ